ท่านผู้ชมครับที่อ่าวลึกจังหวัดกระบี่นะครับ
ถ้าท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ได้ติดตามเราให้ท่านได้เห็นภาพของ
อดีตอศคนหนึ่งที่คลุ้มคลั่ง ค่ะ
ใช้ปืนจ่อศีรษะตัวเองเดินไปเดินมาในโรงพยาบาล
นะฮะแล้วเดี๋ยวจะออกไปหน้าโรงพยาบาลด้วยนะครับ
ผู้ชายเสื้อดำคนนี้นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับ
ชื่อนายสันติอายุสี่สิบเจ็ดปีนะครับเป็นอดีตอศประจำอำเภออ่าวลึก
มือของเขาเนี่ยมือขวาเนี่ยถือปืนลูกโม่นะ
ขนาดจุดสองสอง แล้วจ่อที่ขมับขวาตัวเองนะ
ต้องขออนุญาตเบลอภาพไว้หน่อยนะฮะมันรุนแรงนะครับ
เขาใช้ปืนจ่อศีรษะแบบนี้เดินไปเดินมาในโรงพยาบาลอ่าวลึกนะฮะ
ใครเห็นก็ตกใจนะครับคือรอบตัวเขาเนี่ยจะเห็นว่าไม่มีใครเลย
อย่าไปคิดว่าเอ๊ะทำไมโรงพยาบาลไม่มีใครเลยคือเขาเห็นแล้วเขาหนีกันหมดแล้วฮะ
เขาหลบค่ะเพราะว่าถือปืนจ่อแบบเดินไปเดินมาแล้วก็ท่าทางดูแปลกมาก
ใช่ผู้ป่วยชาวบ้านเจ้าหน้าที่ญาติคนไข้บอก ไปก่อนดีกว่าอยู่ให้ไกลไว้ก่อนดีกว่า
เห็นไหมฮะเจ้าหน้าที่ด้านหลังเนี่ย ก็ต้องแบบคอยแอบอย่างระวังกันไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรบ้างนะครับ
หนีกันวุ่นวายเข้าที่ปลอดภัยไว้ก่อน กลัวว่ากระสุนมันจะลั่นออกมานะฮะ
นายสันติเดินอยู่ในโรงพยาบาลบนพึ่มพำ คนที่ได้ยินบอกว่าเขาบ่นประมาณว่าจะฆ่าตัวตายจะยิงตัวตาย
หลังจากนั้นเดินออกไปหน้าโรงพยาบาลนะฮะไปอยู่บนพื้นผิวถนนนะ
จังหวะนี้ พยายามจะมุดไปใต้ท้องรถที่ขับผ่านมา เหมือนจะให้รถทับนะครับ
โชคดีที่ตอนนั้นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเขาเห็นเหตุการณ์แล้วเขาก็ติดตามจับตาดูอยู่ตลอด
ก็รีบไปโบกให้รถที่ขับมาบนถนนเนี่ยชะลอกันตอนที่เห็นว่านายสันติเนี่ยเดินออกไปบนถนน
เพื่อไม่ให้ชนนายสันตินะแล้วก็เข้าไปชาร์จตัว เอาตัวออกมาจากถนนได้อย่างปลอดภัย ค่ะ
เดี๋ยวไปดูช่วงนั้นนะฮะที่ไปดึงตัวออกมาจากถนนนะครับ
เขาก็บอกว่าเขาเครียดนะเจ้าหน้าที่ก็บอกว่างั้นต้องไปหาหมอก่อนนะฮะคืนนี้เขาก็มาโรงพยาบาลนี่แหละ
แต่ไม่ได้มาหาหมอไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะปงปืนมาแล้วก็คุ้มคลั่งมาแล้วนะครับ
นายพรทิพย์ปากลาวเป็นกู้ภัยนะครับบอกว่ากู้ภัยได้รับแจ้งจาก เจ้าตัวนะฮะ ให้ไป รับที่บ้านในพื้นที่หมู่ห้าตำบลอ่าวลึกใต้นะครับคือนายสันติเองเนี่ยเขาโทรไปแจ้งกู้ภัย
ใช่ค่ะก่อนที่จะเกิดเหตุตามภาพเมื่อสักครู่ค่ะแจ้งให้กู้ภัยไปรับที่บ้านก่อน บอกไปรับที่บ้านหน่อยมารับหน่อยเพราะว่าเครียด แต่พอไปถึงเนี่ย
นายสันติเองก็เดินขึ้นรถกู้ภัยเองนะ นะระหว่างทางเนี่ยเริ่มมีอาการแล้ว ที่ทางกู้ภัยนายพรทิพย์เขาเล่าให้เราฟังนะครับ ค่ะ
นายสันติเริ่มพยายามจะกระโดดหนีจากรถกู้ภัย เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันจับเอาไว้นะพยายามห้ามกันเอาไว้ จนกระทั่งมาถึงโรงพยาบาลอ่าวลึก
ทีนี้แหละครับนายสันติเครียดหนักกว่าเดิมอีกนะครับแล้วก็เอาปืนที่แอบพกติดตัวมาด้วยเนี่ยเอาขึ้นมาจ่อศีรษะตัวเอง ตอนนั้นกู้ภัยไป รับที่บ้านก็ไม่รู้ว่าเขามีปืน นะฮะ แล้วก็เป็น ภาพ ตามเหตุการณ์ที่ท่านเห็นเลยนะครับ แกก็ ออกมาแกก็ออกจากบ้าน มาครับผม ไม่ได้เข้าไปรับใน ที่บ้าน จอดอยู่ข้างถนนแล้วก็
นอกจากนี้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะ ยังทราบมาว่านายสันติเขาเคยพยายามจะผูกคอฆ่าตัวตายมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ
แต่ตอนนั้นญาติช่วยกันเอาไว้ได้
หลังจากนั้นแกก็เดินเดินเดินอยู่หน้าโรงพยาบาลก็
ก็ชักอาวุธปืนออกมา แล้วบอกว่าเออ จ่อที่ศีรษะตัวเอง
ว่าเออแกเครียดแกก็ไม่ได้สายไปสายมา
แต่แกมั่วแต่จี้ของตัวเอง
จนว่าออกมายังถนนออกมาที่ถนนก็ แกจะให้รถทับ
มันมีรถรถทัวร์
มาจอดแกก็คลานเข้ารถตัวจังหวะนั้นที่ว่าแกกำลังมุดเข้าใต้ท้องรถ
นะครับแล้วก็ทีนี้ด้านหลังนะครับด้านหลังแกโผล่ปืนโผล่ผมก็ได้เออ
เห็นจังหวะเข้าชาร์จก็ได้ก็ เข้าไปจับปืนออกก่อน

มีเหตุการณ์ที่ได้ยินแล้วก็โอ้โห มันน่ากลัวยิ่งกว่านั้น
ค่ะ นะเพราะว่าเจ้าหน้าที่กู้ชีพเทศบาลตะบนอ่าวลึกใต้เนี่ย
บอกกับเราว่าตอนช่วงเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับที่เห็นว่านายสันติ
เดินใช้มือจอดศีรษะเดินไปเดินมาในโรงพยาบาลเนี่ย
คือเจ้าตัวเนี่ยเขาเหนียวไกลปืนแล้วนะฮะ
ที่บอกว่าจะยิงตัวตายยิงตัวตายเนี่ยเหนียวไกลปืนแล้วนะครับ
แต่ทีนี้เนี่ยปืนมันมีสภาพเก่ามากกระสุนมันด้าน
ปืนไม่ลั่นนะครับทีนี้ตอนที่อยู่ที่ขมับใช่ไหม
เหนียวไกลปืนไปแล้วปืนมันไม่ลั่น
นายสันติยังเปลี่ยนนะฮะใช้ปืนมาจ่อเข้าไปในปาก
แล้วก็ลั่นไกลปืนอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งโชคดีมากปืนมันก็ไม่ลั่นอีก
แล้วก็มาเป็นภาพนี้ อ๋อวิ่งไปนอนจะให้รถทับอะค่ะ
นี่เลยคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงต้องไม่นอนจะให้รถทับ
เพราะเขาเหนียวไกลปืนสองครั้งนะฮะแต่ปืนไม่ลั่นนะครับ
ก็โชคดีตรงนี้ที่เจ้าหน้าที่เขาตามมาตลอด ใช่ค่ะ
ก็ห้ามรถไว้ได้ทันแล้วก็ไปดึงตัวมานะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกสัญญาทองสวัสดิ์ภูมิกับการสพอ่าวลึกบอกว่า
หลังจากคุมตัวนายสันติได้นะก็นำมาที่สภ.อ่าวลึกก่อน
เอามาสงบสติอารมณ์ก่อนนะฮะเนื่องจากว่านายสันติเนี่ย
พบว่ามีประวัติก็คือป่วยเป็นโรคพิษสุราเรื้อรัง
แล้วก็แจ้งข้อหานะครับพาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
วันนี้ก็ฝากขังไว้ก่อนในเบื้องต้นนะฮะไม่มีญาติมาขอยื่นประกันตัวนะครับ
ส่วนประหลัดอำเภออ่าวลึกฝ่ายความมั่นคงบอกว่านายสันติ
เคยเป็นอศที่อ่าวลึกจริงนะแต่ตอนนี้ปลดประจำการไปแล้ว
เป็นอศสำรองมานานกว่าห้าปีแล้วต้องปลดประจำการไป
เนื่องจากชอบดื่มเหล้าจนเป็นอาการพิษสุราเรื้อรัง
พอเมาแล้วชอบหลอนชอบทำร้ายตัวเองนะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องให้รักษาอาการจนหายนะฮะต้องไปบำบัดให้หายดีนะครับ
โชคดีมากนะฮะครั้งนี้ ครับ จริงค่ะ